พาดหัววันนี้ค่ะดับปริศนาคาจุกนมเด็กหญิงวัยขวบเศษ

มาบอกว่าหลังจากที่ลูกเสียชีวิตวันที่หนึ่งเมษายน
แม่ก็กลัวไงก็เลยหนีไปหลบอยู่ที่บ้านญาติที่สมุทรปราการ
แต่ทีนี้คนตั้งคำถามว่าผู้หญิงคนที่อ้างตัวว่าเป็นแม่น่ะ

เพราะว่าหลายข้อมูลมันดูขัดแย้งกัน
แล้วเมื่อวานเธอเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว
บอกว่าที่ผ่านมาปิดบังคนอื่นมาตลอดเลย

แล้วลูกเนี่ยก็คลอดเองด้วยนะไม่ได้ไปหามดหาหมอ
เด็กไม่เคยเอาไปรับวัคซีนเลยจนเด็กเป็นโปรลิโอนะคะ
หลายคนก็งงสงสัยคลอดลูกออกมาแล้วดูแลลูกยังไง
ใช่คือเธอก็บอกไงว่าชงนมเอาไว้ให้
แล้วก็ตั้งไว้เจ็ดโมงกว่าออกไปทำงาน

ขวบกว่าเองนะแต่ตำรวจตอนนี้
มีข้อสงสัยอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้
เป็นแม่ของเด็กคนนี้จริงหรือไม่
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเราก็เล่าข่าวไปไปเจอศพของเด็กหญิงวัยขวบเศษ
ที่เขตสวนหลวง คือคนเขาได้กลิ่นเหม็นนะคะแล้วให้ไปดู
พอเอาไฟฉายส่องดูก็อ้าวพัดลมเปิดอยู่เอามีเด็กนอนอยู่
แล้วสภาพที่พบศพคือจุกนมคาอยู่ที่ปากมีขวดนมตกอยู่ใกล้
ทีนี้ก็ไปสืบหาว่าคนเป็นแม่คือใครแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
พนักงานสอบสวนสนคลองตันเนี่ยก็เลยเชิญตัวนางจุธารัตน์สุวรรณนิต
ผู้หญิงวัยยี่สิบเจ็ดปีค่ะก็เอาตัวทั้งสองคนมาสอบปากคำ
พอสอบปากคำเสร็จก็พาคนที่คลุมหน้าอยู่เนี่ย
คนที่อ้างตัวว่าเป็นแม่เด็กไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
นำตัวมาสอบสวนอย่างละเอียด โดยพันตำรวจโทนิรันดร์โสมคุณานนท์
รองผู้กำกับการสอบสวนสนคลองตันบอกว่าเบื้องต้น
ผู้หญิงคนที่อ้างตัวว่าเป็นแม่เด็กเนี่ยนะยอมรับว่าเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกแท้
เสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนแล้วตัวเธอเองตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยหนีไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยคนที่อ้างตัวว่าเป็นแม่เด็กบอกว่า
ลูกสำลักน้ำนมแล้วเสียชีวิตแต่ทีนี้พอเธอให้ข้อมูลมา
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเอกสาร
เรื่องของการแจ้งเกิดหรือว่าหลักฐานใดที่จะพิสูจน์ว่า
เด็กที่เสียชีวิตคือลูกของเธอจริง
แล้วก็เรื่องของวิธีการดูแลเด็กนะครับรวมถึงเรื่องของเสื้อผ้า
ให้เด็กสวมใส่ก็ไม่ได้เป็นชุดเด็กเลยนะ
คือเขาบอกว่าเข้าไปตรวจค้นในห้องไม่มีเสื้อผ้าเด็กอยู่เลยสักชุด
เด็กยังใส่ชุดผู้ใหญ่อยู่เลยแล้วก็มีพวกนมผงมีนมกล่อง
ว่าแม่เด็กคนนี้ท้องรวมถึงเรื่องของการทำคลอดเรื่องของการเลี้ยงลูก
จนตอนนี้เด็กประมาณหนึ่งขวบเก้าเดือนนะคะแม่ของเด็กเนี่ยเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยเคยได้ยินเสียงเด็กเท่าไหร่ได้ยินแค่บางช่วงเวลาเท่านั้นเอง
โทรไปหาแม่เด็กแม่เด็กบอกว่าเลี้ยงกุมารไว้
แต่ทีนี้ค่ะพอหลังจากเกิดเรื่องมาเนี่ยแม่เด็กก็เล่าข้อมูลให้ฟังนะ
แต่เป็นคนตัวเล็กไงท้องก็เลยอาจจะไม่ใหญ่ก็เลยไม่ได้สังเกต
ส่วนเรื่องการคลอดการเลี้ยงดูลูกคนที่อ้างตัวว่าเป็นแม่เด็กบอกว่า
คลอดในห้องนี้เลยทำคลอดด้วยตัวเองหลังจากนั้นก็เลี้ยงน้องมาคนเดียว
ไม่เคยพาเด็กไปตรวจร่างกายหรือว่าไปรับวัคซีนอะไรเลย
เด็กก็เลยกลายเป็นโปลิโอที่ขาทั้งสองข้างแล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องแจ้งเกิดเด็กด้วย
ไม่ได้ทำเรื่องเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปแจ้งเกิดก็จะมีใบสูติบัติถูกไหมถูกต้องตามกฎหมาย
เด็กยืนยันนะว่าลูกอยู่ในห้องคนเดียวทั้งวันเลย
ตอนเช้าแม่เด็กจะชงนมใส่ขวดแล้วก็วางไว้ที่พื้นใกล้ข้างตัวเด็ก
เด็กจะหยิบมากินเองก่อนออกไปทำงานทำแบบนี้ตั้งแต่ช่วงอายุสามเดือน
จนถึงตอนหนึ่งขวบเก้าเดือนสามเดือนนี่คือคว้าขวดนมกินเองเหรอคุณ
ไม่สามารถหรอกค่ะคุณยังเด็กเกินไปถ้าเกิดขวบกว่านี้ยังพอเข้าใจได้
นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่ตำรวจมีข้อสงสัยเยอะเลย

แม่เด็กก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

เก็บเสื้อผ้าออกจากห้องไปอยู่กับเพื่อน

แล้วก็มาส่องไฟดูแล้วก็มางัดห้องเข้าไปดู

ไม่รู้พี่ไม่รู้น้องไม่เคยท้องให้พี่เห็น สองปีที่เขามาพักอยู่ เหมือนไม่เห็นท้อง ไม่เคยท้อง ไม่มีไม่เคยเห็นเลยคลอดเองพี่ความรู้สึกพี่รู้ว่าน้องคลอดเองแน่นอน ก็แม่ชงนมวางไว้น้องก็หยิบกิน ไม่เคย
แล้วก็มีจุ๊ก คือเหมือนเช่าห้องให้เด็กอยู่ ทุกวัน แต่แม่เขากลับทุกวันไง เช้าเจ็ดโมงสี่สิบห้าเจ็ดโมงสี่สิบออกจากบ้านไปขึ้นขึ้นสองแถวเจ็ดโมงสี่สิบห้าอะไรเงี้ย เป็นไง
วันเลิกมาก็กลับมาอยู่กับลูกปกติ ขาเขานี่คือเขาเขาเป็นโปรดิโอไง
คือเด็กคลอดมาไม่ได้ไม่ได้ให้วัคซีนใช่ป่ะ
มันก็นี่แหละตั้งแต่แรกเกิดมา
คือเจ้าของห้องก็บอกว่าแม่เด็กเองก็ไม่ได้สูงสิงกับใคร
จ่ายค่าห้องโอนเงินบ้างไม่นั้นก็ยัดสอดไว้ใต้ประตูบ้างแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลย
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็เลยเกิดคำถามนะว่าเอ๊ะแล้วพ่อเด็กไปไหน
คือเขาให้ข้อมูลว่าพ่อเด็กพอรู้ว่าภรรยาตั้งท้อง
ตั้งท้องโดยไม่พร้อมก็เลยตัดสินใจเลิกรากันไป
กลายเป็นเธอต้องเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วพ่อแม่ของเธอก็ไม่รู้ด้วยนะ
ว่าเธอเนี่ยท้องกำลังจะมีหลานนี่คือข้อมูลที่เธอบอกมา
แต่ว่าเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะคะตำรวจยังทำไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้ยังยืนยันไม่ได้ว่าเด็กที่ตายเป็นลูกจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแม่ลูกกันจริงอันนี้เข้าข่ายความผิดรุนแรงในครอบครัว
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่แม่ลูกกันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสืบสวนขยายผลอย่างละเอียด
ว่าเป็นแม่ก่อนเมื่อวานนี้ไปพบพนักงานสอบสวน
ตำรวจเขาก็เลยปล่อยตัวไปไม่ได้คุมตัวเอาไว้นะคะ